ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเหตุอุกอาจมาก

ผู้หญิงคนหนึ่งถูกฉุดนะคะโดยรถตู้

พยายามจะเข้าไปช่วยคือกระโดดเกาะหน้ารถเลย
เพื่อที่จะเข้าไปช่วยแต่ปรากฏว่ารถคันนั้นไม่หยุด
ขับไปจนร่างของผู้ชายไปชนเข้ากับเสาป้ายบอกทาง

อันนี้คือฝ่ายสามีนะคะบาดเจ็บสาหัส

ฝ่ายหญิงพยายามกระโดดลงจากรถตู้
แล้วก็ไปหาตำรวจไปแจ้งความกับตำรวจ

ผู้หญิงเนี่ยถูกรถโฟลกเป็นรถตู้นะคะสีบรอนเทา
ลักพาตัวไปเธอกระโดดหนีลงมา
แล้วก็มาหาตำรวจสอนอทุ่งมหาเมฆ

เธอบอกว่าคนร้ายเนี่ยฉุดเธอขึ้นรถตู้

แล้วสามีเธอมาช่วยโดยกระโดดเกาะหน้ารถ
คนร้ายก็ไม่ยอมหยุดขับรถต่อไป
ใช้เส้นทางมุ่งหน้าถนนพระรามสี่ขาออก
แล้วก็ไปชนอัดเข้ากับเสาป้ายบอกทาง

คือเอาตัวคนชนอัดเข้ากับเสาป้ายบอกทาง

เรื่องนี้ตำรวจสองสอนอทำงานร่วมกันนะคะ

ตอนแรกตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

ปรากฏว่าไม่มีทะเบียนนี้อยู่ในระบบค่ะ
แต่เบื้องต้นตำรวจบอกรู้เบาะแสแล้วนะ

เป็นคนไทยอายุประมาณสี่สิบถึง
แต่ตำรวจตำรวจมีเบาะแสแล้ว

ก็ลงพื้นที่ที่บริเวณสะพานไทยเบลเยี่ยมนะคะ

ก็จะเน้นไปที่ป้ายเหล็กสัญลักษณ์บอกเส้นทาง

เพื่อจะเอาไปหาความเร็วของรถตู้

ถ้าพิสูจน์แล้วชัดเจนจะส่งผลต่อการแจ้งข้อกล่าวหาค่ะถ้าเกิดสามารถคำนวณเรื่องความเร็ว
เรื่องของร่องรอยการเบรกแล้วตรวจสอบพบว่าตั้งใจขับเร็วตั้งใจพุ่งชน
จากข้อหาแรกที่จะเป็นความผิดขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและกักขังหน่วงเหนี่ยว
จะกลายเป็นข้อหาเจตนาฆ่าทันทีนะคะซึ่งอัตราโทษสูงมาก
วันนี้น้องชายของฝ่ายสามีที่กระโดดเกาะหน้ารถจนเสียชีวิตเนี่ยมาลงบันทึกประจำวันที่สอนอทุ่งมหาเมฆด้วย
เขาบอกว่า พี่ชายเขากับผู้หญิงเนี่ย
เป็นสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายมานานหลายปีแล้ว
แล้วที่มีประเด็นข่าวออกมาว่าผู้หญิงทำงานกลางคืนหรือเปล่า
ไปยืนอยู่แถวนั้นตรงสวนลุมอะ เออ อันนั้นสิ
เขาบอกเขาขอยืนยันเลยว่าพี่สะพ้ายเขาไม่ได้ทำอาชีพงานกลางคืนอย่างที่เป็นข่าว
ทั้งคู่เป็นคนดีและไม่มีความขัดแย้งเรื่องธุรกิจหรือเรื่องส่วนตัวกับใครด้วย
ส่วนบุคคลในรถตู้จะรู้จักกับพี่สะพ้ายของเขาหรือเปล่าเขาไม่รู้
แต่การมัดมือมัดคอฉุดขึ้นรถและขับรถชนพี่ชายเขาเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องมันเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินไป
ยิ่งถ้าบุคคลในรถตู้รู้จักกับพี่สะพ้ายจริงเนี่ยจำเป็นต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
เขาบอกเลยนะคะว่าเขาจะดำเนินคดีเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดและไม่ยอมความแน่นอน
เรื่องต้นศพของพี่ชายเขาเนี่ยอยู่ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ
ยังไม่สามารถนำศพออกมาได้เพราะว่าตั้งใจว่าจะนำศพกลับไปที่บ้านเกิดที่นครราชศรีมา
แต่ว่าเอกสารยังไม่ครบค่ะเดี๋ยวคุณพ่อของผู้ตายจะเป็นคนมาจัดการเรื่องเอกสารอีกครั้งหนึ่ง